เรื่องราวของการยกเลิกนะครับเสื้อหมายเลขสิบสอง
ทีมชาติมีการประกาศอย่างเป็นทางการแล้วนะครับแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องก็คือ
เค โฟร์ตี้เอท ครับ เสื้อเบอร์
เมื่อวานครับก็มีงานนะครับเกิดขึ้นซึ่งก็เป็นงานที่น่ายินดีสำหรับแฟนบอลนะครับ
เป็นการให้เกียรติซึ่งกันและกันโดยบริษัทช้างอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดประกาศร่วมกันนะครับ
กับทางสมาคมกีฬาฟุตบอลนะครับว่าจะเก็บเสื้อช้างศึกเบอร์สิบสองครับ
ของนักเตะเอาไว้ไม่มีใครได้ใส่อีกแล้วนะครับ
แล้วก็มีการเปิดตัวเลยครับบอกว่าเสื้อนี้คือเสื้อช้างศึกเบอร์สิบสองครับ
เป็นคอลเลคชั่นใหม่เพื่อให้แฟนบอลชาวไทยนะครับ
ได้ซื้อไปสวมใส่กันแล้วก็ส่งเสียเชียร์ทีมชาติไทย
ร่วมการแข่งขันนะครับอย่างเป็นทางการในรายการแรกเลยครับ
นั่นก็คือฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์ครับในช่วงปลายเดือนนี้
ใช้ศิลปินดารานะครับมาเปิดตัวกันเลยครับ
คุณป้องนวัดนะครับที่นำทีมมานะครับเป็นคนแรก
ซึ่งบิ๊กออสครับพลตรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนะครับ
กล่าวว่าแคมเปญนี้ทำขึ้นเพื่อแฟนบอลชาวไทยในการตั้งใจอยู่แล้ว
อยากจะเก็บเสื้อเบอร์สิบสองซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของผู้เล่นคนที่สิบสองนะครับ
ที่ส่งเสียงเชียร์นักเตะทีมชาติไทยและจะไม่มีคนไหนได้ใส่หมายเลขนี้อีกแล้ว
ซึ่งเป็นสินค้าลิขสิทธิ์อย่างเป็นทางการในราคา สามพัน บาท
ก็จะมีเสื้อเชียร์นะครับพร้อมชื่อ member แต่ละคนที่ชื่นชอบคุณก็สั่งได้ชอบ member คนไหนนะครับ
แล้วก็จะมีรายละเอียดอื่นด้วยนะครับมีหมวก แล้วก็มีผ้าพันคอนะครับกระเป๋าผ้า
ก็ต้องรอลุ้นกันนะครับว่าจะผลิตเสื้อนะครับพร้อมกับชื่อเมมเบอร์ขวัญใจของตัวเองเนี่ย
แยกออกมาจำหน่ายด้วยหรือไม่นะครับซึ่งเขาบอกว่ามีการเลือก
สามารถเลือกได้นะครับว่าคุณจะชอบเมมเบอร์คนไหนก็ผลิตออกมาหมื่นตัวนะครับ
เดี๋ยวก็ติดตามกันไปได้ล่าสุดครับมีการสอบถามเหมือนกันครับ
ทีมข่าวไทยรัฐออนไลน์นะครับพูดคุยกับคุณจิรัตน์บวรวัฒนะหรือว่าคุณจ๊อปซังนะครับ
ก็ได้คำตอบว่าจะไม่มีการแยกออกมาจำหน่ายและไม่ผลิตเพิ่มแล้วนะครับ
เพราะว่าทุกชิ้นถือว่าทำออกมาเพื่อแฟนตัวจริงหมด หนึ่งหมื่น ชุดนี้ก็ถือว่า หมดเลย
ส่วนเสื้อเชียร์ที่เป็นแฟนเมสนะครับที่ทำขึ้นมาเองนะครับก็จะมีการชี้แจงแล้วก็ดำเนินการต่อไป
จอบสั่งก็ทิ้งท้ายเลยนะครับว่าสิทธิพิเศษไม่ได้หมดแค่ของในกล่อง
ยังมีอีกมากนะครับที่จะรอแจ้งให้ทราบในโอกาสต่อไป
เห็นว่าในโลกออนไลน์นี้มีการแบ่งกันแล้วครับรวมเงินกันครับ
บางคนเอาผ้าบันคอครับบางคนแบ่งเอาเสื้อไปนะครับ
ออกเยอะกว่าก็เอาเสื้อไปแบบนี้นะครับ
ซึ่งหลายคนก็จะมีส่วนร่วมในงานนี้นอกเหนือจากการเชียร์ฟุตบอล
โปรแกรมครับความมันของคอกีฬาครับ
นาทีสามสิบนาทีไทยเจอกาบองนะครับ
เริ่มคู่แรกสี่โมงครึ่งนะครับเข้าสัญญาณทางหน้าจอไทยรัฐเวลาสี่โมงเย็น
และผู้แพ้นะครับชิงที่สามวันที่ยี่สิบห้าครับ

แล้วก็ผู้ชนะเล่นในรอบชิงชนะเลิศ สิบเก้านาทีสามสิบนาที

ยิงยาวทุกคู่การแข่งขันบัตรยังซื้อได้นะครับทั้งแบบประเภทหนึ่งวันแล้วก็สองวัน